ของหายใครก็อยากได้คืนของบางคนที่คิดว่าไม่มีค่าสำหรับคุณ
แต่สำหรับคนอื่นเขาอาจจะมีค่า อย่างน้องคิตตี้ฮะ ค่ะ
คิตตี้เป็นตุ๊กตาแมวสีเทาครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
คนโพสต์ก็เอามาลงไว้เขาบอกเขารักเขาห่วงของเขานะครับ
เจ้าของน้องคิตตี้ฮะตุ๊กตาแมวให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ขึ้นรถแท็กซี่จำสีรถกับทะเบียนรถไม่ได้เลย
ขึ้นจากหน้าห้างบิ๊กซีเคหะพระรามสอง
สักบ่ายสามสี่สิบนะครับจะไปเซ็นทรัลพระรามสองระหว่างทางแวะห้องพักนะครับโดยเขาวางน้องคิตตี้
บนรถหลังจากนั้นก็นั่งรถคันเดิมต่อไปจนถึงเซ็นทรัลพระรามสองคาดว่าตอนหยิบเงินจ่ายให้พี่โชเฟอร์เนี่ย
จะวางน้องคิตตี้ตุ๊กตาแมวไว้ที่คอนโซลรถนะฮะ
แล้วก็ก้มหยิบของแล้วก็ลุกพลวดออกไปเลย
เจ้าน้องคิตตี้ตุ๊กตาแมวนะฮะเจ้าของเขาบอกว่า
ถึงจะเป็นตุ๊กตาไม่มีราคาค่างวดอะไร
แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจมากมายสำหรับเขา
เพราะว่าน้องคิตตี้จะคอยอยู่เป็นเพื่อนเวลาเขาเหงาเวลาเขาเศร้า
เหมือนลูกเหมือนน้องสาวเขาคิดแบบนั้นเลย
จะไปเดินห้างกินข้าวหรือว่าไปไหนเนี่ยก็มีคิตตี้เนี่ย
ชื่อคิตตี้นะติดตัวไปด้วยตลอด
เบื้องต้นก็แจ้งไปยังรายการวิทยุทั้งสวพเก้าหนึ่งนะครับ
แล้วก็จอสอร้อยแล้วนะครับรวมทั้งกลุ่มคนขับแท็กซี่
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
ใครเจอนะฮะ เอามาโพสต์เฟซบุ๊กหน่อยนะครับ
ชาวเน็ตเขาจะช่วยแจ้งเบาะแสให้นะ